แล้วก็มีข่าวตามมาด้วย ว่าไป แย่ง สามี เขามา ว่า ไปแย่งสามีเข้ามา

อ่าประเด็นที่ว่าไปแย่งสามีเขามา ก็คือเหมือนกับว่า
ทำไมปุ๊กกี้ไม่เปิดตัวผู้ชายคนนี้ ผู้ชายลึกลับ
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยต้องมีเงื่อนงำต้องมีแบบ
หรือว่ามีมีภรรยามีครอบครัวอยู่แล้ว เราเป็นแบบภรรยาน้อย
เลยเปิดตัวไม่ได้ คือแบบ โอ้ยเหนื่อย
คือเนี่ยที่ผ่านมาต้องมาอธิบายว่า
คนคนนี้คนแรกเป็นใครอาชีพอะไร
คนที่สองทำอะไรอะไรยังไงแล้วอยู่กันยังไงทำไมถึงเลิกกัน
พอคนที่สามไม่เล่า ต้องอีกแล้วเหรอ?
คือต้องอีกแล้วใช่ไหม ทุกวันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันมา แปด ปีแล้ว

พ่อค้าในที่นี้ก็คือเหมือนนักธุรกิจทำเกี่ยวกับแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน

ไหนดูดิพ่อหมอเล่ามา
เดิมก็คือสักพักนึงก็เกิดเบื่ออีกแล้ว

มันเป็นวิบากรรมบางประการนะ
ดวงชะตานี้มันไม่ใช่ความผิดที่เขา

มันเป็นชะตาพื้นชะตาเดิมมันเป็นกรรมเก่าหลายชาติพบ
ชาติพบที่แล้วปุ๊กกี้อาจจะเคยไปพากลูกนก

อันนี้ก็แม่แนน

เพราะสามีมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า

ม่ มาเจอกัน ใช่มาเจอกัน

เพราะว่าอยู่กินกันมีลูกมีเต้าด้วยกัน

มันทำให้ปุ๊กกี้จะประคับประคองครั้งที่สาม

ที่มีก็คือเพื่อประคอง

พอมาถึงวันเนี้ยมองย้อนกลับไปแล้วก็อ๋อ

แล้วหนูรับมือกับโรคนี้

ก็คือไปรักษาตัวเองก่อน

แค่ทำร้ายให้เจ็บหรือแค่อยากตายเลย
แค่เจ็บคืออยากเจ็บที่อื่นที่ไม่ใช่ใจ ไม่ใช่เจ็บที่ใจ

เขายิ่งกลัวปุ๊กกี้ใหญ่เลยตาย เขายิ่งเขายิ่งกลัวหนู ใหญ่เลยนะเคยคุยกันไหมเคยคุยกันไหม เคย บอกเขาไหมเคยบอกเขาไหม ว่าหนูจะตายหนูทำร้ายตัวเอง เขารู้

รักษาไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้าเนี่ยเธอไม่ได้บ้าหรอก
หมายถึงเขาว่าหนู อ่า เขาว่าหนูหนู ก็อ้าวไม่ได้บ้า
ก็ไม่ได้บ้าแต่คือแบบมันแล้วมันคืออะไร
คือไม่สามารถอธิบายได้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่อยากจะซึมเศร้าหรอก แล้วเขาทำ
เขาทำยังไงกับปรากฏการณ์นี้ของปุ๊กกี้อยากรู้จัง

เรามาดูเลยว่าความรักครั้งที่สามเป็นอย่างไร
ถ้าจบก็คือจบ

เรียนรู้เข้าใจกันได้ก็ยืดยาวต่อไปมันเป็นเวลาที่มี
ไลน์ชัดเจนว่าปีครึ่งและเป็นปีครึ่งแห่งการเปลี่ยนแปลง
คิดมากมายเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกของความคิดใหม่เพราะฉะนั้นจากนี้ไม่มี
ใครจะตัดสินใจแทนปุ๊กกี้ได้ปุ๊กกี้ต้องตัดสินใจตัวเองว่า
ประมวลความทั้งหมดว่าผู้ชายคนนี้เปรียบเทียบกับคนที่เคย
ครบแล้วสิ่งที่นับหนึ่งในการเรียนรู้กับวันที่เดินมาเจ็ดแปดปี
ใช่ตัวตนจริงในวันนั้นหรือเปล่า หรือเราพรางตัวเองว่าเขาอืม
คือแพร่อันใหม่ที่เราคิดจะเกาะ ที่จะพักพิงที่จะแอบอิงอยู่
ร่วมกันหรือเขาเป็นไม้ที่ขึ้นคู่กับเราหรือเราขึ้นอยู่เป็น
เพียงแค่ไม้ประดับของเขาหรือยังไง ปุ๊กกี้ต้องสรุปด้วยตัวเองแล้ว
ในปีครึ่งนี้มันเป็นเวลาที่พร้อมกับชีวิตของปุ๊กกี้ก็จะ
เกิดขึ้นใหม่ ก็แปลว่าเขาจะอยู่ได้มีปุ๊กกี้จะอยู่กับเขาได้กรณีเดียวคือ
กี้จะลงทุนอะไรผมลงทุนให้ถือว่าร่วมธุรกิจเธอก็ได้
มีงานทำได้ไม่ว่างมาคิดอะไรเข้าใจไหมให้มีพาวเวอร์ของตัว
เองด้วยเท่านั้นถ้ามันไม่ใช่นะแปลว่าคุณค่าของพุกกี้จะหาย
แสดงว่าที่ที่พ่อหมอลักษณ์ดูตั้งแต่ต้นรายการว่าถ้าจะดี
ตั้งหลักได้เลย บัดซบได้ก็บัดซบได้เหมือนกัน อืมใช่ พังเลย ปุ๊กกี้เคยมี
คำถามกับตัวเองไหมว่าทำไมเรื่องเดิมๆมันเกิดขึ้นแบบเดิมๆ
ชีวิตหนู เคยมีคำถามแวบนึง ว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่าเป็นเนี่ยอย่างที่หลาย ๆ คน คิดว่าเป็นเพราะปุ๊กกี้นั่นแหละเนี่ยที่อยู่ไม่ได้ อ่าก็ต้องมีส่วน และปุ๊กกี้คิดว่าเป็นเพราะปุ๊กกี้ไหมคะ
แล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะค่ะ
คือแบบถ้ามันแบบอยู่แล้วมันไม่ใช่มัน
หรือว่าหรือว่าอยู่แล้ว เรา ไม่ดี
ดึงเราลงหรือว่าเราจะขึ้นเหมือนในหน้าที่การงานหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ

คนก็บอกว่าปุตตะเป็นวินาศแปลว่าลูกเสียแต่ผมไม่ได้ดูว่า
ลูกเสียปุตตะเป็นวินาศแต่เป็นมหาอุดแปลอะไรลูกเขารุ่งโรด
เจริญก้าวหน้าในที่ที่ไม่ใช่อยู่กับเรา ตามดวงเข้าใจที่พูดยัง
เขาเจริญก้าวหน้าและวันหนึ่งเขาจะนึกถึงรู้สึกถึงเราไหม
ปุ๊กกี้เลือดของเรานะมันต้องเป็นเลือดของเราวิญญาณของเรา ใน
วันที่เขาเดียงสาเรียนรู้แน่นอนเขาก็ต้องเรียนรู้และฟัง
ผู้ปกครองเป็นเรื่องถูกต้องแล้ว แต่เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาจน
มีวุฒิภาวะแน่นอนสังคมไทยประเทศเป็นพุทธเป็นส่วนใหญ่สอน
เรื่องความกระตันอยู่ ถึง แม่ผู้นั้นจะเลี้ยงดูมิเลี้ยงดูแต่

พุทธศาสนาบอกว่า ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เป็นลูกนั้นเอาพ่อ
แม่มานั่งไหล่ซ้ายไหล่ขวาเขี้ยว รถ ห้าร้อยชาติเราปฏิบัติรับใช้ดูแลยัง
ทดแทนพระคุณไม่หมด ปุ๊กกี้ก็ไม่ต้องไปคิดไปกังวลกับลูก
เพราะว่าเขาเจริญเติบโตรุ่งเรืองดีทั้งสามคนในฐานะรูป
ที่เป็นไป ตัวเราไม่สามารถที่จะเอาลูกมาติดตัว และเลี้ยงดู
ใกล้ชิดสนิทสนมเหมือนคนปกติทั่วไปมันก็ไม่ใช่ความผิด
ปกติมันเป็นไปตามชะตากรรม อืม อะสุดท้ายปุ๊กกี้ขาอยากจะบอกอยาก
จะฝากอยากจะประมวลภาพของตัวเองออกมาเป็นข้อคิดให้กับ
คนอื่นๆยังไงบ้าง อยากจะฝากคนที่เป็นลูกก็คือสิ่งที่คุณพ่
คุณแม่เนี่ย พูดหรือว่า ดุ สอนหรือว่าคุณครูที่โรง
เรียนอะไรก็แล้วแต่ค่ะคือ เขาก็อยากให้เราได้ดีแค่
นั่นเองก็คือ ให้ใช้ชีวิต เหมือนตามที่แบบ คนเราจะมีแบบว่า เวลา
ระยะเวลาของการใช้ชีวิตก็คืออะเกิดเป็นเด็ก
เล่นก็เล่น มีหน้าที่เรียนก็เรียนไป
เดี๋ยวพอเรียนจบคุณก็ได้แบบ ไปทำงานเข้า
ทำงานเสร็จคุณก็แต่งงาน
มันเหมือนกับว่า หนึ่ง สอง สามมันมีการแบบเหมือนแบบฝึกให้เราไป step สอง step สาม
แต่ทีนี้เราไปห้าก่อนเลยแล้วก็ลงมาสี่

ก็เหมือนเนี่ยชีวิตปุ๊กกี้ค่อนข้างจะแบบ แบบเละเทะ

ก็เลยคิดว่าอย่าไปเร่งอย่าไปเร่งการเจริญเติบโตอย่าไป ของชีวิตของชีวิต ของชีวิต
ดูปุ๊กกี้เป็นตัวอย่างอันไหนที่ดีก็เอาไปทำ
อันไหนที่ไม่ดีให้ดูไว้แล้วแล้วลอง ดูซิว่าเออแล้วดูซิว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วเป็น อุทาหรณ์
จริงคุณผู้ชมค่ะรากฐานของความเข้มแข็งของจิตใจมาจากครอบครัวจริงๆ
เพราะฉะนั้นจำเป็นเหลือเกินที่คนในครอบครัว
ที่จะเป็นคนหล่อหลอมและก็สร้างวัคซีนที่แข็งแรงที่สุด
ให้กับคนในครอบครัวก่อนอันดับแรก
บางทีเราเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมาเป็นแรงผลักดัน
ให้กับเราดำรงชีวิตอยู่ให้มีลมหายใจไปให้ถึงในวันพรุ่งนี้
ไม่แน่นะฮะไอ้สิ่งอดีตที่ผ่านมาทั้งหมด
มันอาจจะเป็นกำลังใจให้เรามีลมหายใจไปถึงวันพรุ่งนี้กัน
มีคนพูดว่าความรักความศรัทธาถ้าเกิดขึ้นแล้วสามารถเปลี่ยนแปลง
และเป็นมหัศจรรย์เปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ทุกอย่าง
ไม่จริงอะครับ ถ้าความรักและความศรัทธาไม่เป็นไปตามวุฒิภาวะแห่งวัย
แห่งความรับผิดชอบและเรียนรู้มันแค่ความหลง
ดวงชะตานี้ก็คือคุณที่เกิดในราศีสิงศ์ร่วมชะตาราศีโดยเพราะราศีสิงศ
ลักษณะราศีสิงศ์ในปีสองร้อยยี่สิบถึงยี่สิบสองเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
คุณอย่าให้โอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเพียงแค่คุณเป็นผู้เฝ้าดูและรอว่า
ดูสิหมอลักษณ์ทายแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอย่าแค่นั้น
เป็นผู้ที่คิดดีทำดีสร้างฝันสร้างหวังและลุย
แล้วกล้าตัดสินใจเด็ดขาดแล้วจะเปลี่ยนแปลงความมหัศจรรย์

ขอบคุณประสบการณ์ชีวิตที่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า
เป็นประสบการณ์ที่ถ้าจะบอกว่าเทียบเท่าชั้นครูเลย
ก็สามารถที่จะพูดแบบนี้ได้
ขอบคุณปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสงค่ะ

สตรองสตรองแล้วก็เข้มแข็งเดินต่อไปค่ะ

พฤหัสบดีทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี
พฤหัสหน้าเจอกันสวัสดีค่ะ
ในชีวิตปกติพี่เคยจีบผู้หญิงมากสุดเนี่ย

คนเกิดราศีมีนลัคนาจุดเกิด

อาภัพคู่ทั้งสองเด้ง
อาภัพคู่ เพราะฉะนั้นหนึ่ง สองเป็นคู่
เราก็จะหาหนึ่ง หนึ่งไปกับสามก็เป็นสี่ครับผมมันเลยไม่

เมียสองต้องห้ามเมียสามไม่ดี
ปังเลยต้องมีเมียสี่